เรื่องนี้ที่เกิดขึ้นในปั๊มน้ำมันนะครับ

แต่ถ้าเตะบอลที่มันติดไฟ
แล้วเกิดขึ้นในปั๊มน้ำมัน
คุณว่ามันเป็นยังไงไปดูหน่อยค่ะ
เอ้า ลูกไฟกูหายไป เอ้า ลูกไฟกูหาย โอ้โหคุณคือคือขนองหรือยังไง

กลัวสิเดี๋ยวถ้าเกิดมันไปบึ้มระเบิดขึ้นมานี่เสร็จเลยนะ

แล้วตรงนั้นมันหัวจ่ายน้ำมันไม่ใช่เหรอ

กันเต็มเลยวิพากษ์วิจารณ์แน่นอนว่าไม่ใช่ในทางดีแน่นอนนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราเลยต้องไปตรวจสอบค่ะ
ปั๊มน้ำมันแห่งนี้อยู่ที่ริมถนนสามห้า

ที่อำเภอศรีมหาโพธิปราจีนบุรีค่ะ
ไปพบกับกลุ่มเด็กปั๊มซึ่งอยู่ในคลิปด้วยล่ะคุณ

ใช่ค่ะแล้วนี่คือน้องคนที่เตะบอลเลยล่ะค่ะ
ชื่อนายคำรณนะคะอายุยี่สิบสามปี
ผมทำคอนเทนต์ไม่ได้คิดอะไร
แล้วคลิปนี้ผมโพสต์ไปสามเดือนแล้ว
ไอ้สามเดือนที่ผมโพสต์ไปพี่เชื่อไหม
ยอดไลค์คนมาดูเนี่ยแทบไม่มี
แต่ตอนนี้สิ มันเป็นข่าวแล้วไง คุณ
เช้ามาปุ๊บวันนี้น้องบอกพี่ผมตกใจมาก
คนมาไลค์กันเต็มคนแชร์กันหลายร้อยแชร์
เลยบอกว่าผมไม่ได้ตั้งใจ
แต่ถามว่าเอ้าแล้วไอ้ลูกบอลมันไปติดไฟยังไง
ผมเอาแอลกอฮอล์ไปฉีดพี่แล้วผมก็เลยจุดไฟ
แล้วก็เตะกันเล่นผมไม่ได้คิดอะไร
แต่ผมยืนยันว่าจุดนั้นห่างจากหัวจ่ายจริง
เพราะถ้ามันไม่ได้ห่างจากหัวจ่ายเกิดอะไรขึ้น

เห็นคนแชร์ออกไปแล้วโอ้โหโดนว่ามากมาย
ผมก็ตกใจอยากจะขอโทษสังคม
มันเป็นคอนเทนต์ที่อาจจะไม่สร้างสรรค์ครับพี่
แต่ผมจะไม่ทำอีกแล้วยอมรับผมคึกขนองครับ
น้องน้องเด็กปั๊มเจ้าของปั๊มรู้ยังเนี่ย

เพราะว่าเอาจริงก็ยังไม่ได้เกิดความเสียหายใดด้วย